คุณผู้ชมคะกลับมาเกาะติดม็อบสิบสิงหาคมนะคะ
ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ดำเนินมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงบ่าย
ถึงแม้ว่าทางเพจของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้มีการประกาศยุติไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่ชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณแยกดินแดงนะคะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่พร้อมที่จะรายงานบรรยากาศสดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันอยู่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังตั้งแถวกันอีกรอบหนึ่ง
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มที่จะมีการขยับแล้วนะคะเริ่มขยับทั้งสองฝากฝั่งแล้ว
ล่าสุดเป็นยังไงคุณสิริวัลคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ อีกมุมหนึ่งอ๋อคุณสิริวัลอยู่ที่ปปสคุณวิมลวันคะ
ตอนนี้ที่แยกดินแดงตำรวจก็กลับมายึดพื้นที่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยจะดูเหมือนว่าสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแต่เป็นแบบนี้สลับกันไป
ว่าทางทางด้านของตำรวจเมื่อสามารถที่จะลุกคืบเข้ามายึดพื้นที่ได้
ก็จะมีการถอนกำลังไปจำนวนหนึ่งค่ะ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ใช้ช่วงเวลานั้นนะคะ
ยังพื้นที่ที่อยู่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์นะคะแล้วก็ยุติการประทะกัน
เป็นการชั่วคราวแต่ก็สถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้
ด้านของ นางสาวปนัสยานะคะจะมีการมาทวิตเหมือนกันบอกว่า
ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงเนี่ยกลับบ้านเพื่อจะยุติการชุมนุม
ไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเราก็ขอให้กลับมารวมตัวกันใหม่
ครั้งต่อไปแต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักกันอยู่ตรงนี้
ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มใด
แล้วก็เป็นกลุ่มคาร์มอบหรือไม่หรือว่าเป็นกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ที่เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะที่แยกสา
เหลี่ยมดินแดงนะคะสถานการณ์ในขณะนี้ไม่ได้ยินเสียงการปาประทัดยักษ์หรือว่าการยิงแก๊สน้ำตาแล้วค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่ภาพที่เห็นอยู่มุมขวามือ
ขออภัยคุณผู้ชมมันอาจจะค่อนข้างจะมืดหน่อยเพราะเหมือนที่คุณวิมลวันรายงานว่าตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปกระชับพื้นที่ได้แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นแสงไฟหรือว่าการจุดประทัดใด
มันก็จะเป็นเงียบนิ่งแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพนะคะมันจะค่อนข้างแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้เลย
เราเบรกพักโฆษณาไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมคะคือภาพต่างกันมากทั้งสองจอเลยนะคะ
จอฝั่งซ้ายกับจอฝั่งขวาแต่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นควันอยู่นิดหน่อย
ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ยค่ะทางเจ้าหน้าที่มีการขยับยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
คุณวิมลวันคะพอตอนนี้มันเริ่มจะนิ่งแล้วเริ่มจะเงียบแล้วอะค่ะ
เมื่อมีการยิงแก๊สน้ำตาหนึ่งครั้งตำรวจเนี่ยก็จะ ลุกเข้าไปหากลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณแฟลตดินแดงนะคะก็จะลุกคืบเข้าไปแบบนี้ค่ะกำลังตำรวจทุก นัด อืม
หรือว่าทุกครั้งที่ยิงหนึ่งชุดนะคะก็จะมีการเดินเท้าเข้าไป
เพื่อที่จะไปกดดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกจากพื้นที่ค่ะคุณเขมสอน
กำลังเห็นภาพอยู่เลยค่ะเห็นภาพจังหวะกำลังยิง

แล้วก็ภาพมุมซ้ายมือก็คือเป็นอีกมุมนึงเนี่ย

คือจะยิงต่อเนื่องยิงแล้วกระชับเข้าไปยิงแล้วก็ชับเข้าไป
อย่างนี้เหรอคะหมายถึงยิงแก๊สน้ำตานะคะ
การรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้เป็นการชุมนุมรวมตัวกันโดยผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายโรคระบาดรวมไปถึงกฎหมายเรื่องของการชุมนุมด้วยนะคะก็จะประกอบไปด้วยแล้วก็

ก็โดนแก๊สน้ำตาไปด้วยนะคะ
เป็นอุปสรรคของการทำงานของเจ้าหน้าที่เลย

ลมจะตีกลับมาทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาค่ะ

แล้วแถวนั้นค่ะเชิญต่อเลยค่ะ

เท่าที่ได้สังเกตดูนะคะทางเจ้าหน้าที่
ก็ ทำงานกันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ

เราจะเห็นว่ามีทั้งลูกแก้วมีทั้ง กระสุนยางนะคะ
เป็นปลอกกระสุนยางที่เกลื่อนกลาดอยู่เต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมีการประทะกันอย่างต่อเนื่องค่ะ

ค่ะด้วยความที่ว่าแถวนั้นก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่จำนวนนึง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามผ่านทางเพจไทยรัฐนิวโชว์
แล้วประชาชนที่อยู่แถวนั้นเขายังไงบ้างคะเนี่ย
ในช่วงเวลานี้เนี่ยได้เห็นภาพพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบ้างไหมคะ
ในตอนนี้นะคะ บ้านก็น่าจะอยู่ในบ้านในที่ตั้งของตัวเองค่ะเพราะว่า ทางตำรวจก็ยังคงทำงานอย่างเต็ม
บางส่วนเนี่ยด้วยความที่ลมเนี่ยมัน ไม่สามารถบังคับทิศทางของลมได้ลมก็เข้าไป บางครั้งเนี่ยก็จะตีกลับ
หรือว่าทำให้ กระสุนของ แก๊สน้ำตาเนี่ยนะคะเข้าไปที่บ้านเรือนของประชาชนด้วยค่ะ
อืม อ่าก็ตอนนี้ก็คือผู้ชุมนุมก็ลดน้อยลง
ไปตรงจุดนั้นแล้วใช่ไหมครับแถวแถวถนนที่แยก
ดินแดงใช่ไหมฮะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตจากสายตานะคะ

แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งของผู้ชุมนุมด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณนะครับ
มนต์วันครับ ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ อ่าคือก่อนหน้านี้